ท่านผู้ชมครับน้องอุ้ม พนักงานโรงงานที่ทำหน้าที่ผสมสารเคมีสุดท้ายเนี่ย
ระเบิดประกายไฟพลึบขึ้นมานะฮะรักษาตัวอยู่สิบเอ็ดเดือนในโรงพยาบาล
เหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบสามกรกฎาคมหกสี่ เข้าโรงพยาบาลสิบเอ็ดเดือน
ตอนที่ออกจากโรงพยาบาลมาเนี่ยคุณหมอว่ายังไงบ้าง
ก็ เอ็นเอ็นร้อยหวายยืดแล้วก็ เหมือนกับว่ากลับมาเดินไม่ได้แล้ว
อะไรอย่างเงี้ยต้องกลับมาเดินไม่ได้เลยเหรอกายภาพนิ้วมือนี่ก็
ถ้าจะผ่าตัดก็ต้องเข้าเคสเป็นปีปี นิ้วมือต้องไปผ่าตัดเอ็น
เอ็นร้อยหวายที่เท้าก็หมอบอกน่าจะเดินไม่ได้แล้ว
อย่างเงี้เหรอยกค้างไว้ยกค้างไว้หน่อยอุ้ยตายแล้วในใบคือไม่สามารถ
กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้แล้วอะค่ะ ขยับยังไงได้บ้างไหมตอนเนี้ย
มือเราขยับยังไงได้ เจ็บไหม ได้แค่นี้ แล้วก็ ได้แค่นี้
เจ็บอยู่เป็นบางครั้ง ถ้าอากาศร้อนๆอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็ยังเจ็บเหรอ
ค่ะ ที่นี่คือเท่าที่เราเห็นแค่มือเท้านะใช่ไหม ใบหู ครับ
ข้างนี้นี่ไปเลยนะฮะ ใบหูเนี่ยอันนี้อันนี้สะเทือนใจมากนะ
คือแมสที่น้องใส่อยู่เนี่ยจะไม่มีที่เกี่ยวแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวหันหัน
หันมาอีกหน่อยจะไม่มีที่เกี่ยวแล้วนะน่ะ ทุกทุกวันนี้ช่วยเหลือตัวเองได้ระดับไหนบ้างอะครับ
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยเหรอ คือทำได้แค่เอาข้าวใส่ปากแค่นี้ค่ะ ข้าวใส่ปากก็ด้วยมือมือ ข้างที่พอจับช้อนได้เหรอ หนูเคี้ยวได้อะไรได้ เนี่ยค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ได้ค่ะ
ต้องเป็นอาหารเหลวค่ะพวกโจ๊กพวกอะไรต้องที่เหลือคือต้องบดบดทุกอย่างค่ะ
ต้องเป็นอาหารเหลวเท่านั้นค่ะ ท่านผู้ชมครับคุณพิมเนี่ยคืออาสะพ้ายนะฮะ
คือพี่น้องของน้องอุ้มเนี่ยเขาก็มีภาระทางครอบครัว อยู่บ้านก็คือเรียกว่าช่วยเหลือตัวเองอะไรไม่ได้เลย
อาสะพ้ายเนี่ย เป็นแฟนของน้องชายของหลวงพ่อ
เห็นแล้วบอกปล่อยไว้ไม่ได้ เลยต้องเข้ามาช่วย ไม่ได้ค่ะ
ก็คือถ้าเกิดคิดดูถ้าเราในวัยนี้แล้วอยู่ตื่นเช้ามากลายเป็นสภาพนี้
เราก็ทำใจไม่ได้แล้วจะทนทิ้งน้องแบบอยู่อย่างนั้นจริง
เราก็ต้องเอาเอามาช่วยเอามาดูแลอย่างเงี้ยค่ะ ทุกวันนี้ดูแลเขายังไงบ้างอะ
ก็คือตื่นมาตื่นมาเลยเตรียมไม้แปรงฟันเช็ดตัวทำความสะอาดน้อง อืม
ข้าวแล้วก็กระโถนฉี่หนูก็ต้องล้าง
เวลาน้องจะถ่ายหนักนะคะก็ต้องอุ้มน้องขึ้นไปข้างบนครับ
อาบน้ำหนูก็ต้องเป็นคนอาบซอกต่างต่างให้น้องคือตั้งแต่น้องตื่นจนน้องหลับอะค่ะ อืม
จะต้องอยู่ในการดูแลของเราทั้งหมด เพราะเขาเขาลุกจากวิวแชร์ไม่ได้เลยใช่ไหม
ไม่ได้ค่ะต้องแบบ เวลานอนก็คือแต่ก็คือเขาล้มลงไปนอนได้อยู่ค่ะ เวลานอนอะ
นอนลุกขึ้นมานั่งอย่างเงี้ยได้ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ต้องอุ้มเขาจากวีลแชร์ขึ้นไป
ที่ที่ที่นอน ใช่ค่ะ อันนี้คือทางร่างกายภายนอก
ข้างในคุณหมอบอกเป็นยังไงบ้างน้องอุ้ม ไม่มีว่าปลายหลอดลมมันตีบค่ะ
มันแบบว่าเกี่ยวกับระบบหายใจอะไรอย่างนี้แล้วก็น้ำท่วมปอด
ปลายหลอดลมตีบ แล้วก็น้ำท่วมปอด กินน้ำเยอะไม่ได้หนูหายใจไม่ออก
คัดคึดคัดแบบว่า แบบอันนี้ขึ้นมา กินน้ำเยอะไม่ได้เลย
แล้วยังต้องไปรักษาอาการอะไรต่อเนื่องไหมคุณหมอนัดยังไงไหม
บัดจิตใจ มีเรื่องสภาพจิตใจ สภาพจิตใจน้องค่ะ จิตใจเหรอ
พ่อเห็นหลวงพ่อบอกลูกสาวนี่ปกติเป็นนักฟุตบอลผู้หญิงเลย
ฟุตบอลหญิงเลยเหรอ เคยเตะฟุตบอล
ไปเล่นฟุตบอลไปแข่งฟุตบอลประจำ วันนั้นไปเห็นลูกสาวเป็นยังไงบ้าง
เห็นวันเกิดเหตุเลยไหมหรือว่าไป ไม่ไปที่โรงพยาบาลครับ
ว่า ลูกชายโทรมาบอกว่า น้องเขาโดนไฟก็ไม่รู้ว่าโดนแค่ไหน
ก็ไปดูไปเห็นเขาก็บอกกะว่าเขาไม่รอดหรอกครับ
กะไม่รอดเลยเหรอ ครับเขานอนตัวแข็งตาลอยแล้วครับ
แล้วก็ทางโรงพยาบาลบอกว่าให้รอหาโรงพยาบาลครับที่นั่นก็ไม่รับ
เพราะเพราะมันหนักเคสมันหนักมากเนี่ยหรอ ครับ นี่ผมวันนั้นทนดูไม่ได้ครับ
ผมก็ให้พี่สาวเขาดูว่ารอไปส่งน้องผมกลับมาผมก็
นั่งร้องไห้บ้าครับแล้วก็ไม่รู้ทำไงก็บอกว่าถ้าเขารอดผมจะบวชให้
ตอนนั้นคือไหม้ไหม้แบบ ครับเนื้อหลุด พองหมดทั้งตัวนอน
ตัวแข็งตาลอยแล้วครับคนนั้นที่ไปเห็น คิดว่าไม่รอดครับ
คิดว่าน้องเขาจะทนไหวเหรอบาดแผลขนาดนั้นแผลไฟด้วย
มันทั้งเสร็จประร้อนทั้งอะไร สุดท้ายลูกสาว รอดพ้นขีดอันตรายมาได้
ครับ หลวงพ่อก็เลยบวชให้ ครับ
แต่ชีวิตจากนี้ไปไงใช่ไหม ครับ
เห็นการช่วยเหลือเยียวยาเขายังไงบ้างนะทนายรณรงค์ที่เข้ามาแล้วเขา
ทางครอบครัวขอความช่วยเหลือมา เขาเขาได้รับอะไรจากทางโรงงานบ้างไหมฮะ
ที่ที่ว่าเขาได้รับการช่วยเหลือ ได้อะไรมาบ้างครับหลวงพ่อตั้งแต่เกิดเรื่อง
ตอนแรกให้มาปีเดียวครับ ให้เป็นเงินเดือนปีหนึ่ง เป็นอะไร
เงินเดือนหนึ่งปี ครับแล้วเขาก็หยุดให้มาตั้งแต่เดือนกรกฎา
แล้วที่ไปคุยนี่ตอนแรกเขายื่นเสนอให้เดือนละสี่พัน
เดี๋ยวก่อนนะอ่าพอเกิดเหตุปุ้งยี่สิบสามกรกฎาหกสี่ ครับ
ทางโรงงานบอกว่า จ่ายช่วยปีหนึ่งจ่ายเงินเดือนให้เหมือนเดิม
แต่ช่วยปีหนึ่งเดือนละเดือนเท่าไหร่นะน้องอุ้ม
เก้าพันห้า นี่คือเงินเดือนปกติของหนูเลย
เขาก็จ่ายให้เดือนละเก้าพันห้า เขาให้เดือนละหมื่น
ให้เป็นเดือนละหมื่น แล้วหักประกันแล้วก็เหลือเก้าพันกว่าบาท
นู่นนี่นั่นก็เหลือเก้าพันกว่าบาทให้มาหนึ่งปี
เขาบอกไหมทำไมถึงให้หนึ่งปีหรือเขาบอกเลยว่าให้หนึ่งปี
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาช่วยเขาให้หนึ่งให้ปีหนึ่ง
ก็ก็คงจะมองว่ากลับมาทำงานไม่ได้แล้วก็เดี๋ยวช่วยปีนึง
ครับแล้วก็พอถึงเดือนกรกฎาเขาก็หยุดให้ครับ
หยุดให้ หยุดให้แล้วก็นี่ก็ไป ขอคุยกับเขาว่าจะดูแลน้องอุ้มยังไง
เขาเสนอให้มาตอนแรกห้าปี เดือนละสี่พัน
เขาขออนุญาตหลวงพ่อเขานี่คือ คุณโรดนะครับเจ้าของโรงงาน
คือได้คุยกับเจ้าของโรงงานครับเอาเผื่อเจ้าของโรงงานฟังอยู่นะครับ
เราก็พยายามติดต่อต่อสายอยู่เผื่อมีอะไรจะชี้แจงกันเพิ่มเติม
รับสายจากเราหรือว่าติดต่อกลับเข้ามาได้นะฮะจะได้เข้าใจตรงกันนะฮะ
ครับอ่าทางโรงงานบอกนอกจากหนึ่งปีที่ให้เดือนละเก้าอ่า
หมื่นนึงเนี่ย หลังจากนั้นเขาจะช่วยยังไงนะฮะหลวงพ่อ
ตอนที่ว่ากลับจากโรงพยาบาลแล้วที่ว่าไปคุยกันเมื่อเมื่อเนี้ย
เขาว่าจะให้ห้าปี เดือนละสี่พัน แล้วทีนี้ผมบอกว่าน้อยไปเข้าไปคุยเขา
ใหม่ครับ เขาก็ให้เป็นสิบปีอืมเดือนละห้าพัน สิบปีเดือนละห้าพัน
เดี๋ยวผมคูณก่อนนะสิบสองคูณสิบแล้วก็คูณห้าพัน
ถ้าสิบปีเดือนละห้าพันก็เท่ากับหกแสน หกแสน เรียกน้องว่าไปขอเขาล้านหนึ่ง
เขาบอกว่าเขาไม่มีเงินก้อนให้ ทีแรกเรายื่นยื่นข้อเรียกร้องเยียวยาไปหนึ่งล้านบาท
ครับที่แรกน้องน้องบอกว่าขอล้านหนึ่งแล้วจบเลย
บอกว่าเขาไม่มีเงินก้อนให้ แล้ว ผมบอกว่าขอยี่สิบปีเขาบอกว่า
เพราะอายุงานน้องอะถ้านั่นมันเหลือสี่สิบปีถ้าว่าตามกฎหมาย
เขาบอกว่า เขาบอกไม่เกี่ยวกับเขานะถ้านี่ที่เขาให้คือว่าเขาช่วยแล้วเขาบอกเขาไม่ให้ก็ได้ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประ
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง